ที่เราได้มีการคาดการณ์ไปว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะมีฝนเกิดขึ้นก็ตกทั้งวันเลยนะครับ
จนถึงเช้าวันนี้ยังมีตกปล่อยในหลายจุดนะครับ

แต่ว่าภาคอื่นอย่างเช่นภาคใต้วันนี้
คาดการณ์ว่าจะมีฝนเกือบทุกพื้นที่

ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครจะไปภาคใต้ต้องระวัง

เดี๋ยวเราไปชมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ

ซึ่งเป็นดิสนีแลนด์ที่อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย

ที่นี่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นครับ
บนท้องฟ้าดิสนีแลนด์
อยู่ก็มีวัตถุแปลกประหลาดสีดำนะครับ

จากปรากฏการณ์ดังกล่าวก็มีการวิภาควิจารณ์

มีคนเนี่ยนะครับบอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะมี

และเหตุการณ์นี้เองครับมีคนถ่ายคลิปได้

ถ่ายได้โดยคายฮอกกิ้นนะครับ
หลังจากนั้นเขาอัพคลิปวิดีโอ
คลิปนี้ลงในยูทูปพร้อมกับระบุข้อความว่า

รดาขบวนพาเรทแล้วก็ทุกคนต่างมองขึ้นไป

เพื่อไปมองวัตถุวัตถุนี้นะครับ

เป็นลูกวงแหวนสีดำค่อยลอยอย่างช้า

นี่อาจจะเป็นบางส่วนของยานอวกาศ

ทีนี้ก็มีหลายคนมาวิภาควิจารณ์

ผู้เป็นกูรูเกี่ยวกับวัตถุลี้ลับนอกโลก

คลิปวิดีโอวัตถุประหลาดนี้
มีรูปทรงวงแหวนเป็นวัตถุที่พบได้ยาก

เคยเกิดขึ้นมีลักษณะคล้ายกันนะครับ

และที่หมู่บ้านในประเทศคาซักสถาน

ได้ออกมาพิเคราะห์ว่ามันเป็นวัตถุประหลาดจริง

แล้วก็มีลักษณะเป็นรูปวงกลมก็เป็นได้

ก็จะนำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันต่อไป

กลับมาที่เมืองไทยของเรานะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อ

หลายพื้นที่ในเมืองของเรามีฝนตกลงมา
แล้วก็คาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้ตลอดสุดสัปดาห์สภาพอากาศก็แปรปวนในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ปัจจัยเกิดจากอะไร
เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่บนท้องฟ้าของเราณขณะนี้
จะพบว่าในขณะนี้เองเหนือท้องฟ้าไม่ว่าจะเป็นในบริเวณฝั่งทะเลเอง
หรือว่าบนพื้นทวีปเองมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆหนาตา
เลยทีเดียวจะสังเกตว่าค่อนข้างที่จะปกคลุมเกือบมิดบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาก็คือมีสีขาวกลุ่มเมฆสีเหลืองคือกลุ่มเมฆฝน
สีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองนะครับกลุ่มเมฆเหล่านี้เอง
ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ
ในขณะที่อีกหนึ่งกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเมฆที่เกาะตัวเป็นแนวยาว
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับ
แล้วก็ไล่ยาวเรียบชายฝั่งในบริเวณทางทิศตะวันออกของประเทศจีน
ไปบนบริเวณทางตอนบนของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
กลุ่มฝนดังกล่าวนี้ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศจีน

ใครที่จะไปสุดสัปดาห์นี้ต้องระวังกันหน่อย
และที่สำคัญก็ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของไทยด้วย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
อีกหนึ่งกลุ่มน่าสนใจละทีเดียวนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศมาเลเซีย
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เองมีการคาดการณ์ว่า
จะถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้วันนี้
หลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้น
ปัจจัยที่เหนียวนำทำให้เกิดฝนในเมืองไทยของเราณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ยังคงเป็นเรื่องของกระแสลมนะครับ
ทำหน้าที่ในการหอบเอากลุ่มฝนเหล่านี้เข้ามาพัดปกกลุ่มในเมืองของเรา
กระแสลมมีสองทิศทางหลักด้วยกันครับ
ทางแรกก็เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนะครับที่ตอนนี้มีกำลังปานกลางอยู่
แล้วก็จะแรงแบบนี้ไปจนถึงวันที่สิบแปดนี้
หลังจากวันที่สิบแปดก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ
ขณะนี้ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณอ่าวเบงกอพื้นที่ภาคใต้
ในบริเวณฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันอย่างต่อเนื่อง
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายพื้นที่เมื่อวานนี้รวมทั้งกรุงเทพมหานคร
มีฝนโปรยปลายลงมาติดต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะครับ
ตอนนี้เองยังคงพัดปกลุ่มอยู่และบริเวณใดก็ตามแต่ที่มีการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง
ก็สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
มาดูการคำนวณปริมาณน้ำฝนที่มีการคาดการณ์ว่าจะเทลงมาในวันนี้ตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจาก หกโมงเช้าวันนี้ไปจนถึง หกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้
พบว่าพื้นที่สีเขียวครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่นั้นนะครับบริเวณทางตอนบนจะอยู่ในแนวพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างถือว่าตกเยอะเป็นพิเศษ
และจุดดังกล่าวตกมาก่อนหน้านี้ติดต่อกันหลายวันนะครับแน่นอน
จุดอาจจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมมากจนอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัตรอื่นมาได้
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
ต่อจากนี้สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจาก
โดยช่วง สิบเอ็ด โมงสายๆวันนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสตก
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับอาจจะตกหนักในบางพื้นที่
นอกจากนี้ยังมีตกประปรายในบริเวณทางตอนบนก็คือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
คำนวณต่อไปช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการกระจายตัวส่วนใหญ่นั้น
อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับภาคเหนือฝั่งตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกไล่ยาวลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก
ตกกระจายตัวแบบนี้ หลังจากนั้นครับช่วงค่ำๆจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อาจจะตกหนักในบางจุดบางพื้นที่นะครับ จะสังเกตว่ากลุ่มฝนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือในช่วงค่ำคืนนี้คงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
นี่คือตอนบนจนถึงตอนล่างส่วนบริเวณทางพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบจะสังเกตว่าในช่วงแรกที่เราได้ดูกันก็คือมีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งก่อตัวบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคใต้นะครับ
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เองคาดการณ์ว่าจะมีการเคลื่อนตัวไปทางเหนืออย่างต่อเนื่องนั่น
หมายความว่าจะสามารถเคลื่อนตัวไปปกกลุ่มในหลายพื้นที่นะครับ
มีทั้งฝนตกหนักก็คือมีสีเหลืองก็คือตก ฝนสีเขียวคือตกปานกลางนะครับ
กลุ่มในหลายจุดไล่ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างขึ้นไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวต้องระวังสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษเพราะว่าขณะนี้เอง
บริเวณท้องทะเลโดยเฉพาะฝั่งอันดามันจากกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่ม
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินเรือ

ว่าช่วงเวลาที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงมากกว่านี้

เราไปดูนะครับในแต่ละจังหวัดจังหวัดท่องเที่ยวต่าง
คนนิยมไปกันในแต่ละพื้นที่สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง

เริ่มที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ก่อน

แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ

อุณหภูมินั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียต
ต่ำสุดในรอบสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
วันจันทร์วันอังคารอากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสฝนที่ตกลงมาก็ดับอุณหภูมิความร้อนได้ดีเลยทีเดียว
ต่ำสุดในรอบสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียต
โอกาสการเกิดฝนก็จะค่อยลดลง
ไปต่อที่บริเวณภาคกลางครับไปที่บริเวณจังหวัดลบบุรี
จากการตรวจสอบวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
และพรุ่งนี้เมฆเต็มท้องฟ้า
หลังจากนั้นฝนก็จะค่อยลดลงนะครับฝนจะมาตกอีกทีหลังกลางสัปดาห์หน้า
อุณหภูมินั้นยังคงทรงนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ไปที่ภาคตะวันออกจังหวัดระยองครับในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝน
โดยเฉพาะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็วันอังคารครับเมฆเต็มท้องฟ้า
อุณหภูมิสูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ภาคใต้ครับไปที่บริเวณจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ใครที่จะไปบริเวณนางกล่าวต้องระวังฝนกันหน่อย
โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
แล้วก็มีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห
หลังจากต้นสัปดาห์มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะอ่อนกำลังลง
ท้องฟ้าจะเริ่มเปิดจะเริ่มเห็นแสงแดดในพื้นที่มากขึ้นนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดทรงนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ไปที่บริเวณจังหวัดสงขลานะครับฝั่งอ่าวไทย

แล้วก็จะตกต่อไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
หลังต้นสัปดาห์หน้าฝนก็จะลดลงนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองสามสิบสาม องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียต
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

ความชื้นในอากาศกลั่นตัวเป็นฝนค่อนข้างเยอะนะครับ
โอกาสการเกิดฝนนี้มีโอกาสตกอยู่นะครับ

โดยช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส

หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีโอกาสเกิดฝน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นการใช้ชีวิตการท่องเที่ยวเดินทางต่าง
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศสม่ำเสมอ
โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติม